ก็สำหรับสนชก็จะเปิดประชุมแล้วนะคะ
เพื่อที่จะมีมติผ่านสามวาระรวด
สำหรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว
เปิดทางให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชามติ
เรื่องนี้นายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่ค่อยสบายใจ
เพราะว่าสื่อไปเขียนข่าวมั่วแล้วก็เขียนข่าวเอามันนะคะ
ว่าในหลวงราชการที่สิบทรงมีรับสั่งให้แก้ไข
ฟังเสียงนายกรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ ผมต้องเรียนสื่อนะ อย่าไปลงข่าวแบบนั้นที่ผมเห็นข่าวมาแล้วไม่สบายใจนะ เรื่องการแก้ไขมันไปไปลงว่า ส่งรับสั่งแก้ไข มีที่ไหน ผมพูดแล้วครับนั้นนะ
ผมพูดอะ เขียนข่าวแบบนี้มันเสียหายเข้าใจเปล่า เออ เขียนเอามันได้ไง ไปเปิดดูก็แล้วกัน ผมบอกว่าผมรับหนังสือลงมา
แล้วไปเขียนยังไงว่าทรงรับสั่งให้แก้ไข

ข้างบนก็มีคณะทำงานส่วนพระองค์ของพระองค์ท่าน

แล้วก็ส่งกลับลงมามันก็เท่านั้น

เสร็จแล้วก็เป็นประเด็นให้คนเอามาบิดเบือน
ขอร้องแล้วกันให้มันมีรู้จักบ้างว่าอะไรมันตรงไหนอะนะ
ในวันพรุ่งนี้นะคะ สนชก็จะเปิดประชุม
เพื่อให้ความเห็นชอบร่างรัฐธรรมนุน
ชั่วคราวแก้ไขเพิ่มเติม
โดยจะพิจารณาสามวาระรวดค่ะ
เพื่อเปิดทางให้แก้ไขร่างรัฐธรรมนูล
ฉบับผ่านประชามติในหมวดพระมหากษัตริย์

วิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย
จะเป็นผู้แทนรัฐบาลเข้าชี้แจง

และวาระที่สามจะใช้วิธีการ

ส่วนวาระที่สองจะเป็นการอภิปราย

ฟังคำชี้แจงเรื่องนี้จากประธานสนชค่ะ
ร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่ผ่านประชามติไปแล้ว นะครับ อยู่ดีๆ รัฐบาล จะไปแก้ไข ร่างรัฐธรรมนูญนั้นไม่ได้ นะครับ รัฐธรรมนูญชั่วคราวจึงเปิดช่องว่า ท่านนายกสามารถที่จะไปขอรับพระราชทาน ร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชามตินั้นกลับคืนมา
ท่านรองนายกวิษณุว่า มาตราที่ท่านจะแก้ไขนั้น เป็นมาตราที่ มีส่วนเกี่ยวข้องกับ

ประธานสนช ก็บอกว่าจริงๆแล้วตัวท่านเองก็เพิ่งทราบข่าว
ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในคณะกรรมการกฤษฎีกาคณะพิเศษ
เพื่อดำเนินการยกร่างมาตราที่จะมีการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญ
ฉบับผ่านประชามติล่าสุดก็ยังไม่มีการทาบทามเข้ามา
และขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีจะแต่งตั้งใครมาเป็นคณะกรรมการ
เชื่อว่าการแก้ไขครั้งนี้
จะไม่กระทบกับการพิจารณากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูล